อย่างที่คุณจุธารัฐบอกไปเลยและอยากให้คุณแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะคะ
เพราะเป็นควันหลงจากลอยกระทง
พระภิกษุสงฆ์ไปลอยกระทงกับศรีกา
โอ้โหเอาอย่างนี้ไปลอยองค์เดียวไปลอยคนเดียวก็ยังแปลกพระนะใช่

เป็นภาพภาพนี้ที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

อย่างที่สองถ้าเป็นพระสงฆ์ทำได้หรือเปล่าคะแบบนี้

เอามือกำพระเลยค่ะบอกไม่สบายใจ
เป็นภาพของพระสงฆ์หน้าตาดี
เราขออนุญาตปิดภาพไว้แต่ภาพที่เขาแชร์
ก็คือจะเห็นว่าพระสงฆ์หน้าตาดีนะคะ

ถือกระทงใบเดียวกับหญิงสาวในชุดนุ่งขาวห่มขาว
ช่วยกันประคองกระทงลอยลงแม่น้ำ
ท่าทางสุดหวานชื่น
นอกจากนี้มีช็อตนั่งอธิษฐานขอพรด้วยกัน

แล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกัน
อยากดังเขาเอาภาพนี้มาแชร์และระบุข้อความ
ควันหลงลอยกระทงใส่สบงแล้วทรงอธิษฐาน

คืนวันเพ็ญก็มีความหมาย
ชาวเน็ตเห็นภาพนี้พากันวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ทวงถามว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
พระสงฆ์ใกล้ตัวผู้หญิงผิดศีลหรือเปล่า
บางคนคอมเมนต์บอกว่าหากพระยังตัดกิเลสไม่ได้

บางคนแซะขำนะคะบอกว่า
เอ๊ะเขาคอสเพลย์พระสงฆ์กับแม่ชีหรือเปล่า

ขณะที่หลายคนอยากให้สำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าไปตรวจสอบ
ถ้าเป็นพระสงฆ์อยากจะให้ลงโทษค่ะ
พระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

พระที่ต้องพระที่จับต้องกายหญิงถือว่าสังคาทิเศษ
จัดเป็นอาบัติโทษรุนแรงรองจากปราชิกเลย
หากสำนักสำนักงานพุทธเพิกเฉยอาจเสื่อมเสียชื่อเสียงกับพระพุทธศาสนาได้เอา
เรื่องนี้ถือว่าเราเปิดประเด็นไว้ก่อนนะคะ
การนำเสนอลักษณะนี้เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่ค่ะ